คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่คนนี้บ้างดีกว่า

สิ่งสำคัญเลยก็คือเครื่องดนตรีใช่ไหม

เครื่องมือทำมาหากินรักมากห่วงมาก

คุณสแตมอภิวัฒน์ค่ะเกิดควันออกหูจริง
ตมกันค่ะ เอาไปซ่อมอยู่ครับ แล้วก็ทางสายการบินก็น่ารักมาก
แต่ว่าเขาก็คุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กล่องเราเป็นยังไงวางยังไงเขาเพื่อกันไม่ให้เกิดเคสนี้อี
แล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายนิดหน่อย

ผมว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเลยอะ
ซึ่งผมว่าคราวนี้มันค่อนข้างจะดวงไม่ดี
เราก็ไม่ได้โทษสายการบินนะครับแต่ว่า
คงเป็นช่วงที่
มันตกหลุมอากาศพอดีหรืออะไรอย่างนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
สายการบินก็รับผิดชอบอะไรไปนะคะแสดงว่า
เคลียร์กันจบเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ